แล้วก็มีการยิงตำรวจเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
ค่ะ นะฮะก็อย่างที่ทราบโอนย้ายคดีจากทางภูธรภาคเจ็ดเนี่ย
ตอนนี้มาอยู่ที่กองปราบรามภายใต้สังกัดของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ค่ะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยทางกองปราบรามเขาก็ดำเนินการตามขั้นตอนทันทีนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็อย่างที่ทราบมันจะมีคดีอาญาที่เป็นคดีหลัก

กำนันนกคนใช้จ้างวานก็มามอบตัวตอนนี้ถูกฝากขังอยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ค่ะ

คนนี้คือตำรวจ ที่อยู่ในที่เกิดเหตุหกนายแต่ไม่ระงับเหตุไม่ช่วยเหลือคนเจ็บแต่ไปช่วยผู้ต้องหาหลบหนี

แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีถูกฝากขังเอาไว้นะฮะ
ตอนนั้นอยู่กับสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบภาคเจ็ดจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ก็จะขังระหว่างดำเนินคดีเนี่ยช่วงฝากขังเนี่ยอยู่ที่เรือนจำกลางสมุทรสงคราม
ทีนี้พอโอนย้ายคดีมาที่กองปราบนะฮะก็ต้องมีการย้ายที่ฝากขังนะครับ
วันนี้มีการย้ายมาอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
ชุดหนุมานของกองปราบรามนะครับวันนี้ก็นำกำลังไปนะฮะแล้วก็นำตัวตำรวจทั้งหกนายนี้ มาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
มาถึงเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา ทั้งหกนายนะฮะท่านผู้ชมครับ ทีนี้คำถามก็คือว่า เอามาอยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ก็เจอกำนันนกสิ
กำนันนกก็ฝากขังที่นี่ แล้วไปรวมกันอยู่นี่หกคนบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดคน ไม่พูดไม่คุยไม่ตรงไม่เตรียมไม่ ซ่องสุมอะไรกันอยู่ที่นั่นเหรอ

ล่าสุดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ คุณณัฐทีทองปราดนะฮะบอกว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย แน่นอนว่าผู้ที่มาใหม่หกคนนี้ก็ต้องไปอยู่ช่วงของการกักโรคก่อนสิบวันนะฮะ
แต่ถ้าพ้นการกักโรคแล้วซึ่งกำนันนกก็พ้นวันนี้นะครบสิบวันแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าทั้งเจ็ดคนนี้
แยกหมดไม่ให้อยู่รวมกัน แม้กระทั่งตำรวจทั้งหกก็ถูกแยกนะฮะไม่ให้อยู่รวมกันขอยืนยันได้เลยนะฮะไม่ต้องกังวลตรงนั้น
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ วันนี้ มันก็มีกรณีดราม่าโซเชียล ว่ากำนันนกตัวจริงหรือตัวปลอม ทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพขอยืนยันว่ามีขั้นตอนการตรวจสอบที่เข้มงวดมาก
นะเรื่องการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลหลังจากรับตัวมาจากศาลมีการประทับลายนิ้วมือต่อหน้าตำรวจ
มีการประทับลายนิ้วมืออีกครั้งต่อหน้าเจ้าหน้าที่ศาลสุดท้ายก่อนจะส่งตัวมาเรือนจำก็มีการประทับลายนิ้วมือทั้งสิบนิ้ว
เพื่อยืนยันเอกลักษณ์บุคคลต่อหน้าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ เพราะฉะนั้น ยืนยันว่ากำนันนกเนี่ย คือตัวจริงแน่นอนไม่ใช่ตัวปลอม
นี่เขามีการประทับลายนิ้วมือแบบนี้นะฮะมันก็จะเป็นต้นทางตั้งแต่เราเคยมีทะเบียนราชไว้นั่นแหละอันนี้ทางผู้บัญชาการเรือน

ที่สำคัญเนี่ยรอยสักที่มันค่อนข้างจะชัดเจน มีลักษณะชัดเจน
ก็เพราะนั้นยืนยันได้ว่าเป็นตัวคนเดียวกันกับกำนันนกครับ
ส่วนการทำคดีของกองปราบเรื่องของคดีกำนันนกเนี่ย อ่า ค่ะ
จะทำแบบไหนรับเรื่องไหนมาบ้างกล้องวงจรปิดเสียกี่ตัวมีกี่ตัว
มันมีการสกัดขาอะไรกันช่วงตำแหน่งพบตรอะไรหรือเปล่าเนี่ย
จบไทยรัฐนิวโชว์ท่านฟังเปิดปากกับภาคภูมิ ค่ะ
ผมคุยกับตำรวจกองปราบเลย อ่า อ่า รอฟังเลยนะคะ